สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สด ข้าวใส่ไข่ ใหม่ ให้เยอะ
เอาละ วันอังคาร วันนี้วันอังคารนะ เพิ่งรำคาญเราที่ใส่หน้ากาก
ช่างมาเถอะพี่นะเราก็ต้องทำอย่างนี้แหละฮะเพื่อความปลอดภัย สามารถจริงเพราะเรานั่งห่างกันไม่ได้
ที่สำคัญมันคือการรับผิดชอบต่อสังคม ใส่กันเถอะค่ะ
แม้หน้ากากวันนี้จะหาแพงขนาดไหนเพราะว่า
ตอนแรกมันยังมีหลุดจากเวียดนามหลุดจากอะไรมาบ้าง

แต่วันนี้บ่ายสองโมงตามตามการคาดการณ์เลย วันนี้นายกประกาศ ก็คือ ประกาศพรกฉุกเฉิน
ก็มีหลายคนที่บอกว่าไม่เข้าใจว่าต้องมีอะไรบ้าง

ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าจากสถานการณ์นี้
ซึ่งประชาชนคนไทยกลายเป็นผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวัน
และในช่วงหลังมาเนี่ยนะคะสองสามวันนี้คือร้อยคนอัพทุกวันเลย
ล่าสุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ประกาศใช้พระราชกำหนดหรือว่าพรก.
การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้ว
เพื่อสกัดกั้นและยับยั้งการระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย
โดยจะมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้เป็นต้นไป
และจะใช้ระยะเวลาหนึ่งเดือนแว่นตาหลุดอีก
ทั้งนี้ในมาตราเก้าของพระราชกำหนดนี้นะคะ
ก็จะเกิดขึ้นในกรณีที่มีความจำเป็นเพื่อแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน
ให้ยุติลงโดยเร็วเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงมากขึ้น
ให้นายกรัฐมนตรีมีอำนาจออกข้อกำหนด
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือห้ามมิให้บุคคลใดออกนอกเคหาสถาน
ภายในระยะเวลาที่กำหนด เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่
หรือว่าเป็นบุคคลยกเว้น อ่าตอนเนี้ยยังไม่รู้แต่ยี่สิบหกเนี่ย กี่โมง
น่าจะมีรายละเอียด อันนี้คือจะมีเรื่องนี้แน่ เพราะฉะนั้นวันนี้ยังไม่รู้
เป็นโครงเบื้องต้นเราขอใช้ว่าเป็นโครงเบื้องต้นที่คนไทยทั้งประเทศจะต้องร่วมปฏิบัติกันนะฮะคำถาม
ก็คือเคอร์ฟิลล์ใช่ไหม ซึ่งอันนี้นะคะเรายังไม่รู้ว่ากี่โมงนะ
ซึ่งทั้งรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยจะออกมาวันที่ ยี่สิบหก อีก สองวัน ค่ะ
เราก็ทีนี้ถ้าหากว่าข้อนี้นะฮะถ้าหากว่าใครฝ่าฝืนเนี่ยติดคุกสองปี
หรือว่าปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับ
แต่คนที่ต้องออกก็ขออนุญาตได้นะอันนี้ก็เกิดขึ้นบ่อยๆอะ
นี้อันที่สองนี่ก็คือนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธิน
ในประเทศไทยตอนนี้คือสี่ลายแล้วนะฮะ
วันนี้ที่เสียชีวิตก็คือชายไทยอายุเจ็ดสิบปีป่วยเป็นวรรณโรคด้วย
อีกรายคือเป็นชายอายุ สี่สิบห้า ปีมีภาวะโรคเบาหวานและโรคอ้วน
มีผู้ติดเชื้อเพิ่มเมื่อวานนี้หนึ่งร้อยยี่สิบสองใช่ไหมฮะ
วันนี้ร้อยหกรวมทั้งหมดสะสมคือแปดร้อยยี่สิบเจ็ดกลับบ้านได้ห้า
และยังรักษาตัวอยู่เจ็ดร้อยหกสิบหกรายก็คนที่รักษาตัวเนี่ยนะฮะ
ก็แบ่งเป็นกลุ่มอย่างนี้ค่ะผู้ที่สัมผัสหรือว่าเกี่ยวข้องกับผู้ป่วย
หรือสถานที่ที่มีผู้คนจำนวนมากมีอยู่ ยี่สิบห้า ลาย
และเป็นกลุ่มผู้สัมผัสโรคที่มีรายงานมาก่อนหน้านี้สิบสองราย
มีเซียนมวยมีพนักงานบริการมีประวัติกินข้าวกับผู้ป่วย
มีการกินเลี้ยงดื่มสุรากับผู้ป่วยสถานบันเทิง
และพนักงานขายเสื้อผ้าคือทั้งหมดเนี่ยกระจายออกไปทุกทิศทางจากคนที่เป็นคนหนึ่ง
ไปถึงพนักงานขายเสื้อผ้าเลยทีเดียวและใกล้ชิดกับผู้ป่วยในสนามมวย
และผู้ประกอบกิจทางศาสนาสองลายจากปัตตานี
ส่วนกลุ่มสองเนี่ยมีสามสิบสี่รายเป็นกลุ่มย่อย
คือเป็นชาวต่างชาติ ยี่สิบ รายมาจากต่างประเทศ
คนไทยแปดรายเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน
และกลุ่มที่ทำงานสถานที่แออัดสิบลายเป็นรอปภเป็นคนขับแท็กซี่

ตอนนี้ที่หน้าที่เราค่อนข้างจะกังวลมากก็คือ
หมอพยาบาลติดสี่ราย
สืบเนื่องจากว่าในการตรวจเนี่ยคนที่ไปหาหมอไม่บอกว่าตัวเองไปสนามมวยมา

ก็เลยไม่ได้ไปอยู่ในห้องเชื้อไม่ได้ใช้วิธีตรวจแบบ
คนที่ติดโควิดไม่บอกทำให้หมอและพยาบาลติดไปสี่ราย
ส่วนกลุ่มที่สามเนี่ย รอผลแล็บยืนยันว่าพบเชื้อ
แต่ว่าตอนนี้นะฮะอยู่ระหว่างสอบสวนโลกอีกสี่สิบเจ็ดรายค่ะ

ท่านผู้ชมฮะขอสรุปเนื้อหาหลักใหญ่ใจความแล้วกัน

บางคนบางท่านไม่ได้มีโอกาสได้ดูท่านนายกนะฮะ
ว่าท่านนายกได้พูดว่าอะไรบ้าง

อย่างแรกเลยเมื่อกี้นี้ถ้าสมมุติเราดูกันเนี่ย
วันนี้ช่วยชาติง่ายมากการช่วยชาติของคนไทยเราคือ

อยู่บ้านให้มากที่สุดแค่นั้นเอง
ท่านผู้ชมฮะคือที่ท่านนายกประกาศออกมา
สถานการณ์ฉุกเฉินห้ามไม่ให้บุคคลใดออกนอกเคหาสถานในระยะเวลาที่กำหนด

เดี๋ยวเราจะต้องมีเราจะต้องศึกษากันดูว่ากี่โมงเดี๋ยวเขาคงจะได้บอกเรา

แต่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่
นะฮะเป็นบุคคลที่ได้รับการยกเว้น
ก็ต้องดูว่าอาชีพอะไรบ้างที่เราได้ออกกันนะฮะแล้วก็กี่โมงในสิ่งที่เขากำหนดมาให้
อันนี้คือสิ่งที่คนไทยจะต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะฮะ
อย่างที่สองห้ามไม่ให้มีการชุมนุมหรือมั่วสุมกัน
ณที่ใดหรือกระทำการใดเป็นการยุโยงให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อย
เอาง่ายคุณจะไปรวมตัวกันอย่างที่วันกันเขาประกาศในกรุงเทพมหานครผับปิด
คุณจะไปรวมตัวกันอยู่ตามทะเลไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
หรือคุณจะไปจัดงานปาร์ตี้บ้านเพื่อนก็ไม่ได้
รวมกันไม่ได้อะก็ไม่ได้หรือในขณะเดียวกัน
วันนี้มันต้องใช้ความสามัคคีฮะมันไม่มีใครก็แล้วแต่
มันถึงจะผ่าวิกฤตนี้ไปได้ การชุมนุมการมั่วสุมหน้าที่ใด
การกระทำอะไรที่เป็นการยุโยงให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อย
อย่าเลยเพราะว่าเจ้าหน้าที่วันนี้หนักกันอยู่แล้ว
คุณดูเอาเองแล้วกันนะฮะ หมอเอาชีวิตตัวเองเข้ามาเสี่ยง
เพียงแค่คุณไม่ยอมบอกประวัติจริงไม่ยอมบอกอาการของคุณจริง
ปรากฏหมอพยาบาลติดไปสี่ติดไปสี่
แล้วเราต้องยอมรับไม่ใช่เฉพาะหมอไทยพยาบาลไทยฮะ
วันนี้อุปกรณ์ป้องกันมันไม่พอ ยังไงมันก็ไม่พอฮะ
ไม่ใช่ใครบริหารจัดการไม่ดีแต่มันเป็นทั้งโลก มันเป็นทั้งโลก อะอีกสิ่งหนึ่งที่ท่านนายกเขาพยายามจะพูดนะฮะพยายามจะพูดคือห้ามการนำเสนอข่าวการจะ

พาหนะขนส่งมวลชนอะไรที่เราจะต้องหลีกเลี่ยงหรือบนขนส่งมวลชนเราเคยเบียดยัดกันเต็มที่เราอาจจะต้องมีมาตรการต้องติดตามกันเพราะมันคือชีวิตของพวกเราทุกคน ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนจริงๆนะฮะ การใช้อาคาร การใช้อาคารเนี่ยเอาง่ายๆหรือบาได้แล้วอะ อืม งทีเขามีมาตรการอาจจะเป็นอย่างนี้เลยก็ได้พิธีกรที่

ถ้าสมมุติเรากำลังจะพูดกันอยู่เนี่ยห้ามไม่ให้ผู้ใดเข้า
ออกภายนอกเคหาสถานในระยะเวลาที่กำหนดตอนนี้ยังไม่มี
ใครรู้ ถูกต้องไหมฮะเดี๋ยวเขาคงจะมีออกมาเขาประกาศ
ให้เราเตรียมตัวก่อนสองวันถูกต้องไหมฮะใช่อันนี้
ไม่มีข้ออ้างแล้วเขาประกาศให้เราเตรียมตัวก่อนสองวันแล้ว
เพราะฉะนั้นตัวคุณเองก็ต้องแบบว่าเตรียมตัวเหมือนกัน
หรือแม้กระทั่งให้อบพยพประชาชนออกจากพื้นที่ที่กำหนด
เขากำหนดตรงไหนเพื่ออะไรเพื่อความปลอดภัยของประชาชน
ห้ามผู้ใดเนี่ยเข้าเป็นพื้นที่ที่กำหนดไอ้พื้นที่กำหนดอยู่ตรงไหน
วันนี้เรายังไม่เข้าใจอันนี้เขาจัวมานี่แหละ
จัวว่าอันนี้เราจะได้ไม่แตกตื่นมั้งไม่งั้นเขาทำถูก
อันนี้เราไม่ได้มานั่งอวยพรอวยเขานะฮะ
แต่เขาพูดมาแล้วคนไทยจะต้องปฏิบัติกัน
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าวันนี้คุณเดินทางกลับบ้าน
คนที่เสียชีวิตคนต่อไปอาจจะเป็นคนที่คุณรักก็ได้
เราขอเน้นจริงนะฮะถ้าคุณไม่ต้องมารับผิดชอบต่อสังคมหรอกฮะ
รับผิดชอบต่อตัวคุณเองวันนี้ถ้าคุณเอาโรคกลับไป
หรือคุณมีเชื้อภาหะอยู่
เมื่อวานเราพยายามจะอธิบายให้คุณฟังแล้วมันเป็นสองอย่าง
แบบไม่แสดงตัวเลยก็มีไม่เป็นอะไรเลยไม่มีอาการอะไรเลยก็มี
กับอาการสุดเลยก็มีและแน่นอนณตอนนี้ถ้าสมมุติเรานับกันดีดี
คุณลองนับดีดีนะฮะกลุ่มหนึ่งที่มียอดขึ้นมาตลอดเวลานั่นคือกลุ่ม
สองศุกร์แล้วถูกต้องไหมฮะ ศุกร์สิบสามวันนี้วันที่ สิบสามศุกร์สิบสาม
วันนี้ยี่สิบยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ผ่านไปสิบวัน ยี่สิบสี่ถูกต้องไหมสิบเอ็ดวัน สิบเอ็ดวัน ก็ยี่สิบสี่ขอโทษ
มันจะออกฤทธิ์หรือไม่ออกฤทธิ์มันอยู่ช่วงนี้ฮะ
มันอยู่ช่วงนี้เราย้อนกลับไป
ย้อนกลับไปอีกเขาชกมวยกันวันไหนวันที่หกหก
แสดงว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงฟักตัวช่วงแสดงผลนะฮะช่วงเนี้ย
มันเป็นช่วงฟักตัวแล้วก็ช่วงแสดงผล ก็คือทอดแรก
ในช่วงแรกหลังจากวันที่หกมาก็คือมีผลไปประมาณช่วงสิบสาม
ที่อยู่ในระยะนี้ ท่านผู้ชมคิดดูเองแล้วกันว่าตอนนี้กำลังฟุเลย
แล้วกันว่าตอนเนี้ยกำลังฟุ๊ล่ะล่ะต้องดูกันสักนิดนึง
เราขอให้เห็นใจเห็นไหมฮะบางคนที่วันนี้หมอพยาบาล

เป็นด่านแรกจริงท่านผู้ชมฮะ

เพราะผู้ป่วยไม่ยอมบอกประวัติจริง

ทำให้หมอเขาก็ไม่มีเวลากักตัวเนื่องจากคนมันเยอะมาก

หมอคนเดียวต่อผู้ป่วยกี่คนก็ไม่รู้
เพียงแค่หน้าที่ของคุณคือบอกประวัติตรง

สนามมวยตอนนั้นรับเชื้อมาจากประเทศอิตาลี

อิตาลีตอนนี้มันอาจจะกลายพันธุ์แล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้
มันอาจจะกลายพันธุ์หรือเปล่าก็ไม่รู้
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเห็นหมอพยาบาลสี่คนที่ติดเชื้อโควิดกันไป
เมื่อวานนี้คำถามคำถามหนึ่งพวกเราเข้าใจท่านผู้ชมฮะ

เราเข้าใจคนดูแต่วันนี้ สมมุติ คนถามว่า

แล้วเราไม่เดินทางกลับบ้าน

คุณก็ไม่ได้ทำถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เขาขอให้คุณดูอย่างนี้
คุณติดตามกันให้ดีนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยส่งประกันสังคม
อาชีพอิสระอย่างพวกเราเป็นพนักงานบริษัท
หนูมีประกันสังคมส่งมาเป็นสิบปีแล้ว ส่งมาตลอดมีไหมฮะ
ไม่มีค่ะ มีไหมฮะ ไม่ได้อย่างพี่เป็นพนักงานประจำพี่มีประกันสังคม
อะสำหรับแรงงานลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระ ที่ไม่ได้อยู่ในประกันสังคม
ฟรีแลนซ์ทั้งหลาย รายวันทั้งหลาย ก็คือเหมือนทำเป็นรายวันไป
สิ่งที่คุณกลัวที่สุดคืออะไรฮะหนึ่งเดี๋ยวเขาจะมีการมอบเงินสนับสนุนให้คนละ
ห้าพันบาทนะฮะ ต่อเดือนเป็นระยะเวลาทั้งหมดสามเดือน ต่อเดือนนะฮะ
อันนี้คือสิ่งที่เขาจะทำสองคุณเนี่ยต้องติดตามไอ้สิ่งเหล่านี้ดีเหมือนกันนะครับ
เขาจะมีการเพิ่มสินเชื่อฉุกเฉินค่ะเพิ่มสินเชื่อฉุกเฉินเนี่ย
คนละหนึ่งหมื่นบาทต่อคนเงินกู้นะเงินกู้ดอกเบี้ย
เท่าไหร่ ศูนย์จุดหนึ่ง อืม ซึ่งมันเป็นการช่วยช่วยช่วยผู้คน
แล้วก็อันนี้หมายถึงว่าโอ้ตายจะไปเอาหลักประกัน
ไม่ได้ใช้หลักประกันสำหรับท่านท่านท่าน
ท่านตั้งใจฟังแล้วก็ศึกษาตรงนี้ให้ดีนะฮะ นี่คือลูกจ้าง
โหตกงานจริงมันไม่สามารถทำอะไรได้จริง
มันจะมีสินเชื่อพิเศษเนี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทต่อคน ห้าหมื่น

อันนี้ห้าหมื่นบาทมันเป็นเงินที่สูงพอสมควร
เพราะฉะนั้นจะมีดอกเบี้ยอยู่ ศูนย์จุดสาม
ซึ่งน้อยมากนะพี่แต่อันนี้มันมีข้อยกเว้นว่าคุณต้องมีหลักประกัน
คุณจะต้องมีอะไรมาประกันในการกู้ บ้านช่องที่ดินอะไรอย่างนี้เหรอ?
ถูก คงจะ หลักประกันทั่วไปอะฮะหรือว่าคนไม่ คนห้ามคน
คุณจะมีอะไรมาประกันในที่สุดโรงรับจำนำนั่นคือความหวัง
โรงรับจำนำตอนนี้รัฐบาลจะขอโรงรับจำนำ
ดอกเบี้ยเนี่ยจะต่ำมากจะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน
ซึ่งก็พอหายใจหายคอกันได้ถูกต้องไหมฮะดีกว่าให้คนไปกู้นอกระบบ
นี่คุณดูนะฮะไอ้สิ่งเหล่านี้คือพวกเราเป็นประชาชนควรจะศึกษาอย่างใกล้ชิดพอสมควร
อะยังมีอะไรอีก ภาษี จะ ยืด ภาษีไปจนถึงสิงหาคมนู่นเรื่องของภาษี ที่ปกติ เราจะต้อง จ่ายเนาะ
ใช่ปกติมิถุสิงหาคมนะครับเราจะยื่นกันไปแล้วก็จะมีการหักลดหย่อน
เบี้ยประกันสุขภาพเพิ่มด้วยคุณเคยส่งประกันกันไหม

เมื่อกี้นี้พยายามจะเล่าให้คุณฟังว่า
เป็นครั้งแรกนะฮะในของประเทศไทยเนี่ย
ที่หมอพยาบาลทั้งหมดสี่คนติดเชื้อโควิด

คือหนึ่งร้อยหกคนตามที่เสนอไป

ก็บอกไปแล้วว่าเป็นสี่คน

มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในจังหวัด
ภูเก็ตนะฮะยะลาบุรีรำ
บุรีรำนี่เราเห็นประกาศปิดเมืองคนแรกเลย

อีกคนนึงมาจากนครปฐม

ภูเก็ตยะลาบุรีรำแล้วก็นครปฐม
เนื่องจากเหตุผลอย่างที่เมื่อกี้พูด

ทำให้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ย

ซึ่งทุกรายใส่เครื่องช่วยหายใจ

แล้วก็พยาบาลติดเชื้อโควิด
สิบเก้า ครับ ไปสี่เลยนะ
ในขณะที่วันนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะครับ

นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายเนี่ย
ว่าจังหวัดเชียงรายพบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมอีก

ขณะที่คนที่สองเป็นผู้หญิงอายุห้าสิบแปด
โดยมันดาของภรรยาของรายแรกเนี่ยส่วนผู้ติดเชื้อรายล่าสุดเป็นผู้ชายอายุสามสิบสามปี
ชาวพื้นที่อำเภอแม่จันทร์ฮะเพิ่งเดินทางกลับมาจากอะไรรู้ไหมย่านทองหล่อ เพิ่งกลับมาจากย่านทองหล่อ อ๋อ
แล้วก็ป่วย ยี่สิบสอง มีนาคม ก่อนไปพบแพทย์ทันทีแล้วก็พบว่าติดเชื้อดังกล่าวเนี่ย
เมื่อรวมทุกรายแล้วพบว่าผู้ที่ใกล้ชิดมีโอกาสเข้าสู่ภาวะเสี่ยงหมดมีโอกาสเข้าสู่ภาวะเสี่ยงเฝ้าระวังได้หมดเลย
ในกรณีที่พบผู้ป่วยดังกล่าวเนี่ย ทำให้คณะทำงานจะประชุมเพื่อเสนอต่อ
คณะกรรมการโลกติดต่อว่าจะดำเนินการมาตรการสูงขึ้นไหม
ซึ่งอยู่กับประชาชนว่าวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิด
จะต้องอยู่กับประชาชนว่าให้ความร่วมมือมากน้อยเพียงไหน

และในกรณีที่กลับจากกรุงเทพปริมณฑลหรือพื้นที่เสี่ยงเนี่ย
มาตรการปิดด่านพรมแดงเนี่ยนะฮะเพียงสองจุดก็คืออำเภอแม่สายแล้วก็เชียงของเนี่ย
เพื่อการขนส่งสินค้าเราต้องอย่าลืมเวลาเราส่งพวกชิปปิ้ง
พวกโลจิสติกทั้งหลายเนี่ยมันก็จะเข้าทางลาวทางอะไร
ไม่ว่าคุณจะสั่งของจากจีนเนี่ยมันจะผ่านมาทางเวียดนามทางลาว
ตอนนี้เราก็ประกาศปิดด่านไปกันหมดแล้ว เห็นไหมฮะ

ล่าสุดถามว่าแรงงานต่างชาติเขาก็ต้องการจะกลับบ้านกันเยอะพอสมควรนะครับ
เพราะว่าตอนนี้มีสปลาวเขายังรอกลับบ้านอยู่
แล้วก็คนไทยที่ตกค้างแล้วกลับมาแล้วในสิบห้าคน
ส่วนกรณีผู้ติดเชื้อสามรายตรวจสอบปรากฏแล้ว
ทุกคนส่วนใหญ่มีประวัติใกล้ชิดกับบุคคลทั่วไปหลายลาย
ซึ่งปัจจุบันทั้งหมดก็ได้แต่กักตัว
เพื่อดูอาการเป็นเวลาสิบสี่วัน
อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็คนไทยจะต้องช่วยกันพอสมควรนะฮะ
มาถึงอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนก็รู้สึกแบบ
บางคนก็ไม่กล้าไปหรือว่ากลัวกันนะคะ
สำหรับเรื่องของศพผู้เสียชีวิตจากไวรัสโควิด สิบเก้า
ซึ่งวันนี้ค่ะนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธิน
โศกระทรวงสาธารณสุขก็เปิดเผยถึงกรณีที่มีผู้เสียชีวิตนะคะ
จากไวรัสโควิดสิบเก้าจนไม่มีใครกล้าทำศพ
บอกว่าอย่างนี้ค่ะได้ให้ความมั่นใจตั้งแต่มีผู้ติดเชื้อรายแรกและเสียชีวิตแล้ว
ซึ่งรวมถึงชายอายุเจ็ดสิบปีที่เสียชีวิตแต่ไม่พบเชื้อไปแล้วด้วยนะคะ
โดยหลักการจะติดตามจากสารคัดหลังผ่านการพูดคุยไอจาม
และผู้เสียชีวิตไม่สามารถทำให้เกิดการติดเชื้อได้
แต่ว่าในการประกอบพิธีเนี่ยต้องดูความเหมาะสมแล้วก็ระวังเรื่องการไปสัมผัสกับศพเท่านั้น
อย่างเช่นแพทย์พยาบาลผู้ปลงศพซึ่งมีมาตรการในการทำงานอยู่แล้วนะคะ
ดังนั้นญาติไม่ต้องกังวลใจว่าร่างจะเป็นแหล่งแพร่เชื้อ
แต่ให้ระวังผู้ที่ไปร่วมงานมากกว่าเพราะว่าเชื้อโรคเนี่ยอยู่ในคนที่มีชีวิต
การที่มีคนไปร่วมงานไปรวมตัวกันเป็นจำนวนมาก
จึงต้องมีมาตรการป้องกันแล้วก็เว้นระยะห่าง
และศพที่มีเชื้ออยู่เนี่ยจะใช้วิธีใดนั้นทางทางพระพุทธศาสนาเองเนี่ยก็เผาอยู่แล้ว

ทางด้านศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคสหรัฐนะคะ
ก็ยกระดับการเตือนภัยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยสู่ระดับที่
อันนี้ทางสหรัฐบอกอย่างนี้นะคะ
ซึ่งการเตือนภัยในระดับสามเนี่ยเป็นการเตือนเพื่อให้ประชาชนชาวสหรัฐหลีกเลี่ยงการเดินทางถ้าไม่จำเป็น
เนื่องจากว่าพบว่าประเทศไทยกำลังมีการระบาดของโรคภายในประเทศอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ
จากนี้ทางศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคสหรัฐก็ยังเตือนอย่างนี้คุณผู้ชม
ให้ผู้ที่เดินทางกลับจากไทยนะคะ ไปยังสหรัฐให้อยู่บ้านนะคะกักตัวเองเป็นเวลา
คนนะฮะแล้วปรากฏว่าไม่มีวัดไหนรับจัดงานศพเอาอย่างนี้จัดงานศพผู้ป่วยโควิดได้ไหมวันนี้เรา
มีผู้ป่วยผู้เสียชีวิตทั้งหมดสี่คนสี่คนแล้วนะฮะวันนี้เป็นรายที่สี่
ต้องทำความสะอาดฆ่าเชื้อทุกขั้นตอนป้องกันการสารคัดหลังหลุดลอดออกมา
แล้วก็ไม่มีการเปิดถุงอีกเลยอันนี้คือศพของผู้เสียชีวิตจากโควิดนะครับ
ช่วยญาติจัดงานศพได้มั่นใจไม่มีการแพร่เชื้อนะฮะ
แล้วก็ชาปนกิจเนี่ยในการเผาเอาง่ายเวลาจะเผาเนี่ย
อุณหภูมิของไฟเนี่ยมันอยู่ที่แปดร้อยถึงหนึ่งพันองศาเซลเซียสอยู่แล้วนะฮะ
เชื้อตายหมดอยู่แล้วฮะเพราะเชื้อมันอยู่ได้ถึงห้าสิบกว่าองศา
กว่าองศาเวลาเราเผานะไม่ว่าใครเสียชีวิตกว่า
มันแปดร้อยถึงหนึ่งพันองศาเซลเซียสเพราะฉะนั้นเชื้อตายหมดครับ
ไม่เหลือออกสู่สาธารณะเลยประชาชนอย่ากังวลนะฮะแล้วก็มีประชาชน
ที่แบบเกี่ยวกับจัดงานศพให้มั่นใจว่าศพไม่สามารถไอจามได้
เรากลัวคนไอจามมากกว่า อย่าไปกลัวศพเพราะศพไม่สามารถไอจามได้นะครับ
จากการพูดคุยอย่างไรก็ตามผู้เสียชีวิตบางรายเนี่ยไม่ได้มีเชื้อแล้ว
เช่นคนที่เป็นวรรณโรคเนี่ยนะฮะเป็นต้นเนี่ยอย่างไรก็ตามทำไมถึงต้องกังวลโรคนี้
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีการไปร่วมงานศพผู้เสียชีวิตจากวรรณโรคมา
แล้วก็มันก็คนก็จะกลัวกันอย่างนี้ นะครับที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกมีผู้เสียชีวิต
วรรณโรคเป็นจำนวนมากซึ่งวรรณโรคเนี่ยเป็นการแพร่เชื้อทางอากาศด้วยซ้ำไป
เมื่อก่อนเนี่ยวรรณโรคเนี่ยมันแพร่เชื้อทางอากาศด้วยซ้ำไป
เขาว่าอย่างนั้นนะครับทำไมเราถึงไม่กังวลแต่มากังวลตรงนี้อย่างไรก็ตามศพ
ต้องมีการดูแลอย่างเหมาะสมทุกรายญาติพี่น้องที่จะทำบำเพ็ญกุศลไม่ต้องกังวล
สามารถทำได้ปกตินะฮะทำได้ปกติส่วนคนที่จะไปร่วมงานศพก็ไม่จำเป็น
จะต้องไปกังวลอะไรมากมายเพราะตัวศพเองไม่ได้เป็นแหล่งเพาะเชื้ออยู่แล้ว
คนที่ไปร่วมงานศพที่เมื่อกี้เขาพยายามจะเตือนนั่นแหละคุณไปอยู่ด้วยกันคุณป้องกันกันหรือยัง
นั่นคือสิ่งที่น่ากลัวกว่านะครับเพราะเชื้ออยู่ในคนที่ยังมีชีวิตฮะ ถูกต้อง
แต่ในขณะที่หลายคนตอนนี้ก็มีการช่วยเหลือกันนะนะอย่างบางคนเนี่ยค่ะที่บอกว่าเป็นเจ้าของ
ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้เพราะว่าปกติเนี่ยก็บอกลูกห้องเป็นปกติว่าก่อนหน้านี้ ตนเคยผ่อนผันให้ลูกห้องเนี่ยไม่ต้องรีบมาจ่ายค่าเช่าห้องเพราะว่าตนเองต้องไปธุระ ทำให้ลูกห้องเนี่ยยังเก็บกระแสเงินสดกับตัวเองไว้ได้ยาวขึ้น นอกจากนี้เนี่ยยังเคยแจกหมูกระทะให้กับลูกห้อง ด้วยคนละหนึ่งชุดคนนี้เขา ก็ช่วยอยู่เรื่อย ๆอืมอืมอืมนี่นะฮะเป็นศัพท์ใหม่นะลูก ห้องเออลูกห้องก็ตอนนี้ใครแบบช่วยเหลือกันได้นี่
เขาก็ช่วยอะเนาะ ครับอ้าวอย่างที่เราว่ากันไป มีอะไรมากมาย มีข่าวอื่นอีกนะคะ ก็เรื่องรถกระบะลากศพไปยาวไกลมาก เออเขาเข้ามามอบตัวแล้วคือเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่รู้ว่าเป็นศพ

กลับมากันฮะนี่เป็นเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะพอส

แล้วก็มาสิ้นสุดที่ปั๊มน้ำมันในเขตตำบลลาดบัวขาว
ก่อนที่จะขับออกไปแล้วก็ทิ้งศพกองเอาไว้ตามได้ที่มีการเสนอข่าวไปแล้วนะคะ

พันธุ์ตำรวจโทกิตติพฤษชำนาญเทพนักงานสอบสวน
หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิด
และทราบเลขทะเบียนรถแล้วก็ติดต่อไปยังเจ้าของรถกระบะคันดังกล่าวค่ะ
เพื่อให้มามอบตัวกับพนักงานสอบสวน
ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะนายสิทธิศักดิ์อายุยี่สิบสามปีเป็นชาวจังหวัดมหาสารคาม
เดินทางมามอบตัวกับพนักงานสอบสวนแต่ยังให้การปฏิเสธในข้อหาขับรถชนคนเสียชีวิต
โดยเจ้าตัวให้การว่าขับรถมาตามถนนมิตรภาพช่วงออกจากตลาดกลางดง
ตอนมองเห็นเหมือนมีก้อนเนื้อหมูอยู่กลางถนน

ไม่ได้คิดว่าจะเป็นศพเขาไม่รู้เขาบอกเขาไม่รู้
จนกระทั่งขับมาระยะหนึ่งมีคนบีบแตรบอกอะไรบางอย่าง
ซึ่งคิดว่าเป็นการบีบแตรเพราะว่าตัวเองไปขวางทาง
ต่อมาตนได้จอดรถที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งเพื่อเข้าห้องน้ำ
หลังจากนั้นก็ขับรถออกไปจากปั๊ม
โดยรู้สึกว่าเหมือนจะถอยรถเหยียบอะไรบางอย่าง

แต่ไม่ทันได้สังเกตจนกระทั่งทราบข่าวในสื่อต่างว่ารถของตนเนี่ย
ลาก ศพมา ทิ้งไว้บริเวณปั๊มน้ำมันดังกล่าว ลากศพ
ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสพศรีคิ้วก็เลยโทรศัพท์
เพื่อจะให้เขาเข้าไปมอบตัว
ทั้งนี้พันธุ์ตำรวจโทกิตติพฤษก็เปิดเผยอีกว่า
เบื้องต้นได้พาตัวผู้ต้องหาไปชี้จุดเกิดเหตุ
ทั้งที่ตำบลกลางดงและตำบลลาดบัวขาว
และก็ยังไม่ได้แจ้งข้อหากับผู้ต้องหารายนี้นะคะ
โดยยังอยู่ในช่วงของการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ซึ่งทางสภศรีคิ้วก็ร่วมกับสพกลางดงอำเภอปักช่อง

เนื่องจากว่าจุดเกิดเหตุอยู่ที่ปากช่อง

มีผู้สูญหายในพื้นที่หรือไม่
ส่วนที่อำเภอศรีคิ้วเป็นจุดที่พบศพ
ส่วนจะชนหรือไม่นั้นยังไม่ทราบ

แต่ดูจากสภาพของรถเนี่ยไม่มีสภาพความเสียหายแต่อย่างใด
มีเพียงรอยเลือดของผู้ตายที่ติดอยู่บริเวณเพลาล้อหน้า

จึงต้องรอเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานสาม

ก็ได้ส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปด้วย

คือเขายัง ไม่ได้ มีเขายัง ไม่ได้ มีการยืนยันออกมาว่าชนหรือไม่ชนโดนชนอยู่ที่ กลางถนน

ใช่แต่ว่าเขาดูจากสภาพของรถ

ศพมาได้ยังไงหรือตายก่อนอยู่แล้ว
ทำไมศพไปอยู่ตรงกลางถนนอะไรอย่างเงี้ย ถนนมิตรภาพบางช่วงก็

อาจจะมีไฟทางถ้าเป็นกลางคืนอาจจะไม่ค่อยเห็นจริง

ดินแดนพญานาค
พ่อปู่ศรีสุโธย่าศรีปฐุมมาเนี่ยที่อุดร ในอำเภอบ้านดุงเนี่ยพร้อมด้วยกรรมการบริหารคำชโนธเนี่ย
ก็ทำพิธีบวงสวงเพื่อขอขมาปู่ย่า
เพราะอะไรเพราะจะต้องปิดเกาะเป็นเวลาสิบสี่วัน
ไม่ต้องขอฮะเขาคงจะดีใจฮะเพราะว่าเกาะโดนทำลายไปเยอะแล้วนะ
มันเป็นการพักธรรมชาติแล้วล่ะจริงแต่ก็เพื่อเป็นการขอเข้ามาแหละ
เพื่อเป็นการขอบอกกล่าวว่าจะต้องปิดนะด้วยเรื่องนี้เรื่องนี้อะไรอย่างนี้นะครับ
แต่ก็ดีแล้วนะครับเพราะว่าธรรมชาติจะได้กลับมาสู่เมื่อก่อน
โอ้โหเข้าไปในคำชโนธนี่มันล่มเย็นจริงเดี๋ยวนี้แบบไม่ค่อยเท่าไหร่
ไปตั้งแต่ยังไม่มีไม่มีคนอะนะ
ปรากฏว่าแน่นอนก็จะปิดเกาะเป็นเวลาสิบสี่วัน
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามมีนาคมจนถึงห้าเมษายน
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้าอันนี้ถูกต้องนะครับ
สำหรับวันนี้ถือว่าเป็นวันหยุดวันแรกภายนอกหยุดกิจกรรมทุกอย่าง
ก็ได้ระดมเจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านร่วมมือร่วมใจกันทำความสะอาด
ล้างถนนทุกสายนะฮะภายในบริเวณคำชโนธเนี่ย
ส่วนนักเสี่ยงโชคก็ติดตามทางไลน์ซึ่งได้เลขเด็ดมากันด้วยนะฮะนี่ขนาดเขาล้าง
ถนนล้างถนนกันเนี่ยได้เลขเด็ดไหมได้
เขาบอกว่าจากสารเก่าก่อนจากสารเก่าเนี่ยเห็นมาห้าเจ็ดสามเลย
ก็เห็นเก้าหกก็เห็นสามสี่ก็เห็น
แต่สำหรับเลขดังของแม่ค้าแถวตรงเอ่อ
คำชโนธเนี่ยต้องยอมรับแผงลอตเตอรี่เยอะที่สุดอุดรเนี่ย
แล้วก็สถิติปีนี้เราจะเห็นไหมฮะ
ว่าคนรางวัลที่หนึ่งกลับมาที่อุดรอีกแล้ว
มันมีอยู่ช่วงกระเทิบไปที่นครพนมตอนนี้กลับมาที่อุดรอีกแล้วนะ
สำหรับเลขดังของแม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่ขายดิบขายดีถือว่า
เขาบอกไปได้มาจากครูบาบุญชุ่มอีกไปได้มาจากครูบาบุญชุ่มเลย
ว่าเป็นเลขดังของครูบาบุญชุมเขาไม่ได้ให้ให้เลขนะฮะ
ท่านปฏิบัติของท่านอยู่นะฮะคือ
ถึงแม้ว่าจะไม่มีการออกรางวัลอย่างที่รู้ว่าเอาตัวเลขไป

เพราะตอนนี้คนจะต้องใช้เงินกันเยอะเนาะ
เพราะฉะนั้นการเลือกรางวัลจะไม่มีการออกรางวัลแต่ชาวบ้าน
ก็หาตัวเลขเตรียมสแตนบายเอาไว้ก่อน
เผื่อเขาออกเมื่อไหร่เลขเหล่านี้จะได้เอากลับมาใช้อีกนะฮะนี่เห็นไหม
สาธุห้าเจ็ดสามเฮงสาธุเก้าหกเฮงสาธุสามสี่เฮงน่ะนะ
เมื่อกี้หันไปดูเห็นกระดาษของพี่เหมียวโอ้โหจดตัวเลขเยอะมาก

พี่ดูว่าที่เขาบอกว่าอิตาลีคนตายนำจีนไปเท่าตัว
คนตายที่จีนกับผู้เสียชีวิตก็คือ สามพัน
ตาลีตอนนี้ หกศูนย์เจ็ดเจ็ด หกพัน หกพันเจ็ดสิบเจ็ด คน แล้วก็ยังไม่หยุดด้วย

ทวีเหมือนกันติดหนึ่งในห้ายังไม่ล่วงเลย
เขาเล่าว่ายังไงบ้างพี่ เยอรมันตอน นี้ เพราะ ว่า ก็

ตอนนี้การระบาดมันย้ายไปที่ยุโรปแล้ว

การเจริญเติบโตของเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้า
จะเจริญเติบโตถ้าอุณหภูมิประมาณสักเก้าองศา

ช่วงที่โควิดมันระบาดที่อู่ฮั่นมันระบาดที่อูฮั่นนะ

เก้าองศาสิบองศา

ถ้าประเทศไทยอากาศประมาณนั้นซึ่งเราไม่มีโอกาสได้เจออยู่แล้วเก้าองศาสิบองศา
คุณลองไปดูที่อิตาลีไปดูที่ยุโรปตอนนี้สิ

ประมาณแปดเก้าองศาอะไรอย่างนี้

กำลังปลายปลาย หนาวจะเข้าสปริงของโควิดสิบเก้า
ก็ประมาณสักเก้าองศาสิบองศาถูกต้องไหมฮะประมาณนี้
ก็สปริงก็ประมาณสิบสามสิบสี่ ต้น ใช่ ต้นต้นสิบต้นต้น
มาดูที่เรื่องโควิดต่อเนื่องมาที่บ้านเรา
เพราะว่าพระธาตุดอยสุเทพก็จะปิดไม่มีกำหนดค่ะ
กว่าสถานการณ์จะดีขึ้น

วัดพระธาตุดอยสุเทพวรวิหาร
ขออภัยค่ะ วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่

คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดเชียงใหม่
ได้ประกาศปิดการเข้า กราบศักระภายในองค์พระธาตุ
โดยเจ้าหน้าที่ได้ปิดประตูทั้งสี่ด้าน

ซึ่งเป็นไปตามมาตรการของจังหวัดเชียงใหม่
ก็ต้องป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นี้
อย่างไรก็ตามการปิดครั้งนี้
นักท่องเที่ยวได้เดินทางมามาจังหวัดเชียงใหม่

วัดก็ไม่ให้เข้าไปภายในพร้อมกันเป็นจำนวนมาก

ซึ่งด้านในจะมีเพียงพระสงฆ์และเจ้าหน้าที่ของวัดที่เข้าออกได้เท่านั้น
ตอนนี้ทางวัดก็ปิดอย่างไม่มีกำหนดนะคะ

ทางวัดก็จะทำการเปิดตามปกติ

ที่เขาเคยหละหลวมในการป้องกันตัวเนี่ย

จะเข้าไปจำนวนหนึ่งประมาณเจ็ดไม่เกินสิบคน

แล้วระหว่างรอนี้ก็ต้องห่างกันสองเมตร

ก็จะมีบางประเทศที่ทำแบบนี้ด้วย

ถ้าเราขึ้นวันละร้อยละร้อยอย่างนี้เราจะ เราจะไปอยู่กับเขาแล้วแล้วเนี่ยจะ อืม
เอาอย่างนี้ถ้าสมมุติเมื่อวานเราพยายามจะพูดให้คุณฟังไงถ้าสมมุติเอาง่ายเราไปตลาดสักอาทิตย์ละสามวันถูกต้องไหมฮะวันเว้นวัน
เราลดเหลือสักอาทิตย์ละวัน

วันก็โอเคนะยังสดอยู่

เหลือลดกันมันก็จะช่วยลดได้หน่อย

ตอนอู่ฮั่นที่เขาปิดเลยเนี่ยก็สามวันครั้งนะ

ทิตย์ละวันด้วย ใช่กำหนดเป็นอาทิตย์ด้วย อาทิตย์เดียว อาทิตย์ละวันเดียว

มันต้องเป็นอย่างนั้นแหละค่ะ เนาะเพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่ว่า

ควบคุมอย่างใกล้ชิดเราเห็นสถิติม่อนเราพยายามข่าวใส่ไข่ของ
พยายามจะอธิบายให้คุณฟังไปตั้งหลายหลายรอบสมมุติคุณเก็บ
ตัวอยู่กับบ้านเราไม่ออกไปเลยเราไม่ต้องออกมาทำรายการ
ทีวีตากล้องทุกคนนอนอยู่บ้านกันหมด มันจะอยู่หลักหมื่นฮะ
มันจะอยู่หลักหมื่นหลังจากนี้อีกยี่สิบกว่าวันมันจะอยู่หลัก

อีตามใจฉันฉันก็ยังออกไปซื้อของฉันยังออกไปทำงาน
อยู่หลักแสนเราได้เห็นหลักแสนแน่นอนตรงนั้นคือสิ่งที่
คนไทยทุกคนจะต้องร่วมมือกันนี่นะฮะซึ่งสถิติเนี้ยเขาก็ให้ดูกัน
อยู่แล้วว่าความแตกต่างกันต่อให้คุณร่วมมือกันนะฮะคนไทยทั้ง
ประเทศจะร่วมฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันเนี่ยตนเป็นที่พึ่ง
ตนอย่าไปหวังว่าใครจะช่วยใครถูกต้องไหมใช่วันนี้ตน
เป็นที่พึ่งแห่งตนนี่ถ้าร่วมมือกันเราอยู่ที่สองหมื่นสี่นะฮะสองหมื่นสี่เนี่ย
พอรับไหวนะแต่ถ้าสมมุติเราใช้ชีวิตแบบเดิมนะฮะหมื่นเจ็ดเกือบหมื่นแปด
เรามีผู้ป่วยเดิมอยู่แล้วใช่มีผู้ป่วยด้วยโรคอื่นด้วยสารพัด
เราไม่ได้ทั้งประเทศเราไม่ได้มีโควิดอย่างเดียวนะ ใช่ถูก
นะอ้าวพักกันสักนิดนึงนะมีเศรษฐีคนใหม่มาอวดกันอีก
แล้วฮะจากคาราบาลแดงลุ้นล้านล่าฝันจับแจกจริงทองคำมูลค่าหนึ่งล้าน
บาทครับใครที่อยากโชคดีแบบนี้แอดไลน์คาราบาลแดงแล้วส่ง
เลขใต้ฝาหรือใต้ห่วงสิบหลักไปมีสิทธิ์ร่วมรุ้นทองคำมูลค่า
ล้านบาทนะครับไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับคุณผู้
ไลน์ add ไลน์คาราบาลนี่นะฮะตรงนี้เราขึ้นให้คุณอยู่นี่นะครับหรือ
แอดไลน์คาราบาลนั่นแหละครับทีมงานคาราบาลแดงเขารอไปมอบทอง
คำมูลค่าหนึ่งล้านบาทให้กับผู้โชคดีคนต่อไปอยู่นะฮะแต่ตอน
นี้เราไปชมโฉมหน้าผู้โชคดีกันก่อนครับ
และนี่นะคะก็คือสัปดาห์ที่ หก แล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ใจ
กลางเมืองจังหวัดนครราชสีมานั่นเอง มาเพื่อตามหาผู้โชคดี
จากแคมเปญดีๆของคาราบาวลุ้นล้านล่าฝันนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สดีครับ และวันนี้นะคะทางคาราบาวแดงของเราก็ขอมอบทองคำมูล
ค่าหนึ่งล้านบาท
ตื้นตันใจครับจนพูดไม่ออกเลย
ตอนนี้ผมอายุ ยี่สิบเก้า ทำงานมา แปดถึงเก้า อาชีพแล้ว
ทำงานอย่าไปท้ออย่าไปบ่น

และสนุกไปกับทุกสิ่งในรอบตัวของเรา
ได้ทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทนี้ครับ
เปลี่ยนแปลงชีวิตผมอย่างมากเลยครับ
คือดึงขึ้นมาจากหลุมที่ลึกที่สุด

แล้วก็ทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น

วันนี้ถึง ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้า
ก่อนที่ลิเดียเอาดาราเลขาคณิต

กำลังพยายามนั่งแก้สมการอยู่เลยค่ะ

มีเรื่องราวแซ่บของคนในวงการบันเทิง
ถอดรหัสไขปริศนากันอีกแล้ว
สำหรับเพจดังเครื่องรีโมทฮะ

สี่เหลี่ยมอันนี้มีสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลม
เฮ้ยฉันมีมีมีมีใครวะไอ้นางใจจิต

ได้ออกมาโพสต์เรื่องราวของดาราหน้าจอคนหนึ่ง
ว่าปกติวิจารณ์แต่รายการทีวีและละคร
แต่ตอนนี้ขอแฉพฤติกรรมของดาราหน้าจอบางคน

ดาราท่านนี้มีชื่อเสียงถึงขนาดบอกชื่อแล้ว

เขาอยู่ในวงการบันเทิงมานานมาก

ถ้าคนทำงานเบื้องหลังเชิญดาราเลขาคณิตมาออกรายการ
เบื้องหลังจะต้องทนโดนด่าจนกลายเป็นวันฝันร้ายไปทันที
อะไรอะใครอะปัญหาคือเลขาคณิตด้วยไง
ต้องเข้าไปดูในในเม้นต์อะเรา
แต่ในทางกลับกันพอขอคิวเพื่อมาโปรโมทสินค้าของตัวเอง
กับแทบจะกราบการคนทำงานเบื้องหลังพูดจาดีเฮ้ยเขามีสินค้าของตัวเองด้วยว่ะ

น่าจะเป็นสินค้าตัวเอง
คุยเสียงสองทำนองสนอด้วยนะ
จนคนข้างหลังบทดันว่าคนวงการบันเทิงเนี่ยแหละผลประโยชน์มาก่อนเสมอ
ส่วนอีกเรื่องที่ยกให้ดาราเลขาคณิตคนนี้คือเรื่องจิกหัวทีมงานตัวเอง
จิกรุนแรงผ่านไลน์จนลูกน้องหมดศรัทธา
และยิ่งหญิงชนิดคอตึงสุดในสามโลก

บางทีก็ไม่รู้อาจจะเป็นชื่อจริงจริงแหละ

ใครอีกอะพี่มีแล้วเหรอเป็นชื่อเลขาคณิตเหรอ
เนี่ย ไม่ใช่

โห นี่คือ ทำให้ทุกคนต้องมานั่งคิดแล้วก็มานั่งหาว่าเขาเป็นใครเพราะว่า
เพราะว่าคุณผู้ชมดู ดูรายการของเราไปที่บ้านตอนนี้

แล้วก็ทวิตเตอร์มาหาพวกเราอย่างรวดเร็วจริง
ดังนั้นเวลาเปิดไปก็จะดูจากคุณผู้ชมส่งมาหาเราได้ ถูกต้อง ใครก็ไม่รู้ เช็คตลอดเว เนี่ยยังไม่มีใครตอบเลยทวิตเตอร์ไม่มีใครตอบเลย ช่วงนี้คิดยังไม่ออกอยู่คิดยังไม่ออก ตื้อเลยตอนนี้ เข้ามาใน
พี่เหมียวดูเม้นจริง กลมใครชื่อกลม มีใครชื่อกลม มีเหรอ มันจะมีมันจะมีเธอ มีมีมี ใคร
ไหนอะ อ๋อเพราะมันมีวงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม มี ไม่มีอะในนี้ก็ไม่มีในทวิตเตอร์ไม่มีใครตอบถูกเลยอะ ใช่เราไม่รู้
ไม่ทำอะไรอย่างอื่นแล้ว ในระหว่างนี้ หา กันไปก่อนเดี๋ยวรถเมย์เล่าข่าวพี่บอยซะหน่อยต้องบอกว่าพี่บอยโกศิยพงศ์ก็เขียนเพลงให้กำลังใจคนไทย ดูพี่บอยโกศิยพงศ์กันสักนิด นึง
ช่วยกันนักแต่งเพลงชื่อดังอย่างคุณบอยโกศิยพงศ์ก็ขอเป็นอีกหนึ่ง
พลังใจให้กับคนไทยทุกคนร่วมกันฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
โดยบอกเล่าผ่านบทเพลงความหมายดีที่มีชื่อว่าจะไม่ทิ้งกัน
นอกจากจะเป็นคนเขียนเพลงแล้วก็ควบคุมการผลิตเองทั้งหมดแล้วเนี่ยนะคะ
คุณบอยโกศิยพงศ์ยังได้ชวน แปด ศิลปินชั้นนำมาร่วมถ่ายทอด
ไม่ว่าจะเป็นพี่ปุ๊อัญชลีพี่ป๊อตโมเดิร์นด็อก พี่เบนชลาทิศนะคะพี่คิวสุวีระ พี่ก๊อฟฟักกิ้งฮีโร่
คุณตูนบอดี้แลมแล้วก็พี่ปูพงศิษฐ์รวมไปถึงพี่นพพรชำนิด้วย
เราก็จะได้ฟังกันชื่อเพลงว่าจะไม่ทิ้งกัน
อะแน่นอนไปฟังกันสักนิดนึงไหมฮะ
เราไปฟังกันสักนิดนึงดูหน่อยวันนี้มีนักร้องออกมาร้องกันมากมายนะฮะ นี่พี่ปู
ไม่รู้หนทางที่ว่างข้างหน้า นั้นจะหนักหนา สักเท่าไร เรื่องที่เผชิญ ไม่รู้มันจะจบลงเมื่อไหร่
ต้องพบต้องเจอความทุกข์ยังไง แค่ไหนเพียงใด ไม่มีใครจะตอบได้
แต่สิ่งเดียวที่ฉันรู้จากนี้ไปเราเท่า

บ้านได้เลยนะเนี่ย คุณผู้ชมฮะนี่ก็คือแต่ละคนก็อัดเสียงเข้ามา

แล้วก็อย่างที่บอกพี่บอยโกเสียพงศ์อันนี้น่าจะเป็นเพลงแล้ว
ที่เราจะช่วยกันร้องเพลงเพื่อให้กำลังใจกัน
คนก็คงจะออกมากันศิลปินกันนะครับ

กำลังเล่นอยู่กับน้องเดมี่เนี่ยพร้อมแคปชั่นบอก

พร้อมกับติดแท็กชื่อคนในครอบครัวเขา
ทั้งพ่อทั้งแม่คือตอนนี้ตายายเลี้ยง

เออเลี้ยงน้องค่ะ นั่น น้องชอบไหม ตาออกมาจากไหนนะล่ะ น้องชอบไหมดิแลน เลย วันนี้เราก็ลาไปกับความน่ารัก น่ารักมาก

สำหรับไทยรัฐนิวโชว์คุณติดตามดีนะครับ
ข่าวสารทั้งหมดติดตามอย่างใกล้ชิด
ตอนนี้วันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีครับ